ทุกผู้ชมครับทางโลกโซเชียลเขาก็โพสต์แสดงความเห็นกันนะครับ
แล้วก็ให้กำลังใจบิ๊กกล้องนะฮะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ที่เข้ามาทำคดีเรื่องของกำนันนก นี่นะครับ ค่ะ
โดยเชื่อว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ที่สั่งให้โอนสำนวนคดีของกำนันนกในคดีอาญาจากภูธรภาคเจ็ดนะครับ
มาที่สอบสวนกลางให้กองปราบดูแลเพราะมั่นใจว่าบิ๊กกล้องจะสามารถคลี่คลายคดีได้ อย่างแน่นอนนะครับ
โดยผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์หรือว่าเอ็กซ์เนี่ยนะฮะ
คนหนึ่งบอกว่าเราเชื่อมั่นในการทำงานของบิ๊กกล้อง
เราจะเชื่อกับคนที่เราชอบมันเป็นเช่นนั้นเสมอ
บางคนก็บอกว่าชื่นชมการแถลงของบชก.บิ๊กก้อง
ที่พูดตามข้อกฎหมายไม่ลงรายละเอียดจนเกินควร
ไม่ชี้นำสังคมเป็นละครหลังข่าว
บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องดูข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้ชัดเจนเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
บางโพสต์ก็บอกว่านาทีนี้วัดใจเลยว่า
บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กกล้องใครจะสรุปสำนวนคดีเก่งกว่ากัน
แต่เท่าที่ผ่านมากระดูก คนละเบอร์กับบิ๊กกล้องมาก
แต่ละคดีจบด้วยตรงไปตรงมาผิดคือผิด
อ่าแต่อันนี้ก็คือทางบิ๊กโจ๊กบิ๊กก้องเองเขาก็ส่งต่อข้อมูลกันนะ
บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าก็ดีแล้วที่กองปราบมาสารงานต่อนะฮะ
บางโพสต์ก็บอกว่าการย้ายสำนวนให้บิ๊กกล้องเนี่ย
บิ๊กโจ๊กน่าจะโล่งใจมากกว่านะฮะ เพราะว่า มันต้องมี
เรื่องที่จะต้องไปสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
คุณผู้ชมเห็นโพสต์นี้กันหรือยังคะของดราม่าแอดดิกเขาบอกว่าให้ลองใช้แอปพลิเคชันหนึ่ง
ไขข้อสงสัยเรื่องกำนันนกตัวจริงหรือตัวปลอม
เป็นแอปฟรีอยู่ใน Play Store ของ Android นะคะ เมื่อกี้เห็นเห็นแวบๆอยู่จ่าพิชิตลงเอาไว้
อ่าเป็นเครื่องมือตรวจเช็คเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหลายคนเลย
ที่ใช้เปรียบเทียบว่าใช่คนเดียวกันไหมนี่ค่ะเหมือนเป็นแอปสแกนใบหน้า
ประเด็นที่คนสงสัยว่ากำนันนกที่โดนจับเนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอม
อย่างในรูปเนี่ยความคล้ายอยู่ที่เก้าสิบเก้าบวกเปอร์เซ็นต์
คือแปลว่าอะไรคะแปลว่าตัวจริง เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อะพี่อุ๋ย
เอาภาพภาพของกำนันนก ตอนที่เป็นทะเบียนประวัติ
ทั่วไปใช่กับภาพวันที่มามอบตัว
นี้เขาเทียบให้ เขาเทียบให้เลยค่ะ
แล้วก็เลยบอกอะไหนลองบ้าง

เอาเวอร์ชั่นกำนันนกแบบมีหนวดเคราว
กับไม่มีหนวดเครามาทดสอบเลยดีกว่า ขอดูหน่อยซิว่าเป็น อืม
ยังไง เราเปิดแอปเลยค่ะ อันนี้เราเปิดแอปเลยนะ อ่า นี่ถ่าย
ภาพไว้ เสร็จปุ๊บนี่เอามาวิเคราะห์เลย วิเคราะห์กับอันที่
ไม่มีหนวดเหรอ ใช่ค่ะนี่อันนี้มันต้องวิเคราะห์ครั้งแรกคือ
วิเคราะห์ใบหน้าก่อนว่าใบหน้าแรกเป็นยังไงแล้วก็เทียบใบ
ค่ะแล้วก็จะใช้กล้อง แล้วเขาจะให้เราเลือกรูปอย่างเงี้เหรอ อ่าใช่
ค่ะ เปรียบเทียบนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เราจับแล้วเนาะว่ารูปหลัก
ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนยังไง ก็อันนี้ไงอันนี้คือ
รูปหลักใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวดูรูปที่สองด้วยอะนี่รูปที่สอง
มาแล้วรูปที่คนเอาไปเปรียบเทียบกัน เอารูปจากข่าวนั่นแหละใช่
ใช่ค่ะ ต้องจับภาพให้เห็นหน้าชัดแล้วก็ถ่าย
ตาดูแบบถมึงทึงห น้าผากย่นตากลมติ่งหูก็ไม่ใช่
ลักยิ้มก็ไม่มีอ้าวดูสิเป็นยังไง เก้าสิบเก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์
ก็เชื่อได้ว่า น่าจะ น่าจะใช่ อ้าวนี่เราลองอีกแบบนึงด้วยพี่อุ๋ย ไม่ได้สลับคน
ไหนลองคนที่หน้าไม่เหมือนกันมาดูซิขอดูหน่อย นี่ใคร กิติ
วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี อ่า ไปโกนหนวดมาตอนไหนแท้เตะ
นี่พี่ติ อ๋อพี่ติเทียบตอนโกนหนวดกับไม่โกนหนวด แล้วเทียบกับติ

เห็นไหมคะก็ยังได้ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย

รูปนึงยิ้มรูปนึงหน้าบึ้งเนี่ย

แต่มันตรวจสอบจุดต่างเป็นแอปสแกนใบหน้าเลยค่ะ

ใช่ค่ะออกมาได้เท่าไหร่คะ

อาจจะเป็นอารมณ์ว่าเป็นคนมีหนวดเหมือนกันเฉยนะคะ